สำหรับความคืบหน้าคดีโจรชิงทองลพบุรีวันนี้เนี่ย
ยังไม่ได้มีการแถลงความคืบหน้าทางคดีจากทางตำรวจแต่อย่างใดนะคะ
แต่ว่าช่วงบ่ายที่ผ่านมาค่ะผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเดินทางไปติดตามความคืบหน้าคดีนี้
เป็นครั้งที่สี่แล้วสีหน้าวันนี้เนี่ย
ท่าทางยิ้มแย้มด้วยแล้วก็เหมือนกับดูผ่อนคลายจากหลายๆวันก่อนนะคะ
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมด้วยพลตำรวจเอกชัยวัฒน์เกตวรชัย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ เดินทางไปด้วยเฮลิคอปเตอร์ไปที่จังหวัดลพบุรีเลยนะคะ
เพื่อประชุมติดตามความคืบหน้า กรณีที่คนร้ายเนี่ยใช้ปืนเก็บเสียงบุกชิงร้านทองออโรล่าห้างโรบินสัน
และยิงใส่ผู้บริสุทธิ์เสียชีวิตไปสามศพ ทั้งคู่วันนี้สีหน้าจากการสังเกตของผู้สื่อข่าวบอกว่า
ยิ้มแย้มมากขึ้นผ่อนคลายมากขึ้นนะคะจากหลายๆวันก่อน
โดยเฉพาะผบตรเนี่ยมีการทักทายสื่อที่มาทำข่าวเล็กน้อยก่อนจะเดินขึ้นไปประชุมด้วย
ทีมข่าวค่ะได้รับข้อมูลจากชุดสืบสวนบอกว่าตอนนี้ตำรวจได้รับผลการตรวจ ดี เอ็น เอ บางส่วนจากตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
แต่ก็ยังไม่เป็นที่เปิดเผยนะคะ เพราะว่าในการทำคดีนี้ตำรวจยึดหลักฐานในการมัดตัวคนร้ายด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์
เพราะฉะนั้นต้องรอผลการตรวจที่ชัดเจนส่วนนี้ก่อน แล้วถ้าได้รับผลนี้ออกมาก็จะมีการออกหมายจับคนร้ายทันทีค่ะ
ส่วนพยานหลักฐานอาวุธปืนที่ตำรวจตรวจยึดมา สิบสาม กระบอก พบว่ามี สามถึงสี่ กระบอกที่มีลักษณะแตกต่างจากปืนที่คนร้ายใช้ชัดเจน
เพราะมีการทำสัญลักษณ์บางอย่างไว้ที่ด้ามปืนทำให้ตำรวจสามารถตัดหลักฐานนี้ออกไปได้บางส่วน
เหลือเพียงไม่กี่กระบอกแล้วนะคะที่ต้องตรวจพิสูจน์กันอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ ส่วนทางด้านพลตำรวจตรีธวัชชัยเมฆประเสริฐสุข
รองผู้บัญชาการสำนักงานตรวจพิสูจน์หลักฐานตำรวจเปิดเผยนะคะ ว่าตำรวจในท้องที่เนี่ย
ติดตามคดีคนร้ายชิงทองในห้างโรบินสันลบบุรี
และส่งหลักฐานเกี่ยวกับปืนมาให้ตำรวจพิสูจน์หลักฐานกลางตรวจสอบ
หลักฐานที่ว่าก็คือกระสุนปืนค่ะทั้งหัวกระสุนปอกกระสุน
โดยนำมาตรวจกระบวนการไอบิสหรือการตรวจสภาพหัวกระสุนและปลอกกระสุน
เพื่อดูว่ารักษณะของกระสุนมันเป็นอย่างไร
และตรงกับปืนกระบอกใดที่ตำรวจมีข้อมูลอยู่หรือไม่
ซึ่งอันนี้ก็ยังต้องใช้เวลาอีกสักระยะในการตรวจสอบนะคะ
แต่หวังว่าการเห็นท่าทีที่ยิ้มแย้มมากขึ้นของผบตรเนี่ย
น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีล่ะสำหรับคดีนี้นะคะ
เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รอนะคะว่าจะมีการได้เบาะแส
ตีวงจำกัดในการนำไปสู่การจับกลุ่มคนร้ายได้เมื่อไหร่
ค่ะ คือทุก คนรอเนี่ยแหละอยากให้จับกุมได้สักทีนะนะคะเพราะว่าการใช่